ท่านผู้ชมครับในพื้นที่กรุงเทพเนี่ยกลุ่มก้อนของการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ในตอนนี้
มันมีหลายคลัสเตอร์ นะทั้งแคมป์คนงานนะทั้งโรงงานทั้งชุมชน ค่ะ
ปากคลองตลาดก็เป็นคลัสเตอร์หนึ่งนะครับซึ่งสั่งปิดพื้นที่ปากคลองตลาด
ตั้งแต่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมที่ผ่านมา ที่กทมสั่งปิดเอาไว้ ค่ะ ค่ะ
แต่ปากคลองตลาดเนี่ยพ่อค้าแม่ค้าขายดอกไม้เขาเยอะ เยอะมาก
พอสั่งปิดตรงนี้เนี่ยมันต้องมีการตรวจค้นเชิงลุกอะไรต่างนานา
คือความจริงแล้วโดยหลักการเนี่ยผู้ที่ทำงานอยู่ในปากคลองตลาด
ค้าขายที่นั่นเนี่ยก็ควรจะต้องกักตัว ใช่ค่ะ
แต่นี่เป็นภาพที่วงเวียนใหญ่ มีเจ้าหน้าที่เขาไปเจอว่า
ย้ายจากตรงนู้นมาขายอยู่ตรงนี้ อ๋อคือย้ายที่มาอยู่ตรงนี้เลย
ชาวบ้านแถวนี้เขาก็กังวลว่าเอ้า แล้วปลอดภัยไหม

ค่ะ นะคะอันตรายมาก ตอนนี้นะคะปากคลองตลาดก็สั่งปิดนะคะสั่งปิดเป็นการชั่วคราวแล้วนะคะคนมันติดเยอะ นะคะยิ่งตรวจยิ่งเจอนะคะท่านอันตรายมากตอนนี้ที่ท่านมานั่งขายกันอยู่ นะคะอันตรายมากนะคะช่วงบ่ายช่วงบ่ายต้องไม่มีนะคะเจ้าที่กวดขันเข้มงวดนะคะช่วงบ่าย นะคะช่วงเช้านะคะช่วงเช้ารีบระบายของ
เจ้าหน้าที่ก็ต้องมาแจ้งบอกว่าไม่ได้นะเอาละออกไปเถอะ
ต้องหยุดขายกันก่อนล่ะในช่วงนี้ประมาณอย่างนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
ทีมข่าวของเราก็เลยลงพื้นที่ไปตรวจสอบข้อเท็จจริงหน่อยนะครับ
ว่าเออตกลงแล้วเนี่ยมันเป็นยังไงกันแน่นะฮะ
พ่อค้าแม่ค้าที่ขายของอยู่ที่ตลาดวงเวียนใหญ่
บอกว่าจริงแล้วกลุ่มพ่อค้าแม่ค้าที่มาจากปากคลองตลาดเนี่ย
เขาจะมาขายสักช่วงสามทุ่มไปแล้วทุกวัน
จะมาจอดรถตั้งขายของกันริมทางยาวไปถึงตีสี่ของอีกวันหนึ่งนะฮะ
ส่วนในคลิปที่เห็นกันเนี่ยที่แชร์กันเนี่ย
ก็ไม่แน่ใจว่าเป็นช่วงที่เจ้าหน้าที่เทศกิจเนี่ย
มาเจอกลุ่มแม่ค้าพ่อค้าจากปากคลองตลาดตอนไหน
แต่ยืนยันว่าความความจริงแล้วช่วงกลางวันเนี่ยไม่ค่อยเจอนะ
แต่ไม่รู้ตอนนี้ที่เทศกิจมาเจอเนี่ยเจอช่วงวันไหนอะไรยังไง
แต่สามทุ่มไปแล้วเนี่ยมีแน่ที่มาจากปากคลองตลาด
พ่อค้าแม่ค้าที่อยู่ที่ตลาดวงเวียนใหญ่บอกว่าก็ตกใจนั่นแหละ
เพราะว่าพอรู้ว่ากลุ่มพ่อค้าแม่ค้าที่ก็มาตั้งขายของอยู่แถวนี้เนี่ย
มาจากปากคลองตลาดก็เอ้า ก็เขาเป็นพื้นที่ที่เขาสั่งปิดไม่ใช่เหรอ
เป็นคลัสเตอร์ของการแพร่กระจายเชื้อไม่ใช่เหรอ
คือพอเขาสั่งปิดตลาดคนที่ทำงานในตลาดก็ควรจะกักตัวหรือไปตรวจก่อนไม่ใช่เหรอ
แล้วย้ายมาขายของที่อื่นเนี่ยคนอื่นเขาก็กังวลแต่ไม่กล้าเข้าไปห้าม
ไม่กล้าเข้าไปบอก กลัวว่าจะมีเรื่องราวทะเลาะวิวาทเป็นปากเป็นเสียงกันประมาณอย่างเนี้ย
เขามาจอดรถกันเต็มเลยอะ นะ เห็นเมื่อไหร่เมื่อไหร่ครับ เมื่อคืนเนี่ยสามทุ่มมาป้ากลับมาจากม
หาหน้า ไม่มีใครกล้าห้ามไม่มีใครกล้าอะไร ใครจะไปกล้าห้ามมาสิทธิส่วนบุคคลลูกหนู กังวลเนี่ย เพราะเราก็ไม่รู้ใครผิดใครไม่ผิดอะเนาะ ใช่เราก็ไม่รู้เหมือนกัน
เราก็เลยไปดูแถวปากคลองตลาดหน่อยนะครับ

กรทมสั่งปิดพื้นที่ตั้งแต่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมนะครับ

เราได้เจอกับแม่ค้าที่ขายดอกไม้สดอยู่ที่นี่คนหนึ่งนะครับ

เธอบอกว่ายอมรับว่าตอนนี้ได้รับผลกระทบหนักมาก
คำสั่งห้ามขายของแล้วก็ปิดตลาดเป็นเวลาสิบสี่วัน
ก่อนหน้านี้สั่งดอกไม้สดเอามาไว้แบบโอ้โหมันก็เสียหายหมดแล้วล่ะ
แต่ก็ทำอะไรไม่ได้ต้องทำใจนะครับ
ก็ปล่อยให้มันแห้งเฉาไปนะเดี๋ยวพอเน่าก็ทิ้งขยะ

เดียวแหละเพราะที่ร้านไม่ได้ขายออนไลน์ไม่ได้อะไรด้วย
เพราะว่าอยู่กันแค่สองคนเราสองคนกับป้าก็เลยไม่ได้ขายอะไร

ค่อยอยู่ได้เก็บเงินเก่าของเก่าไปก่อนอะทำจาก
คือส่วนหนึ่งเขาก็ยอมทำอะไรไม่ได้ก็ต้องยอมทำใจยอมขัดทุน
แต่บางส่วนเขาก็เอาขึ้นรถไปขายที่อื่น
ซึ่งก็ทำให้พ่อค้าแม่ค้าในย่านอื่นหรือผู้คนในย่านอื่นเขาก็กังวล
พอรู้ว่ามาจากในพื้นที่ที่เขาสั่งปิดใช่ไหม
อย่างแถวริมคลองหลอดนี่ก็มีไป
ตลาดวงเวียนใหญ่ก็มีไป
เราไปคุยกับผู้คนแถวย่านอื่นที่มีกลุ่มพ่อค้าแม่ค้าบางส่วนนะ
บางส่วนของปากคลองตลาดที่เขาเขาก็คงจะแหมของมันดอกไม้อะ
คือมันเป็นของที่มีระยะเวลาในการเน่าเสียไง

แต่เขาก็กังวลว่าโอ้โหมาแล้วแต่ละคนไม่รู้ว่าตรวจหรือยังอะไร